ส่วนคดีฆ่าฝังดินบัณฑิตหนุ่มชาวชัยภูมินะคะ
ซึ่งบอกแม่ว่าให้เตรียมอาหารไว้จะเดินทางกลับถึงเย็นวันนี้
แต่สุดท้ายไปไม่ถึงบ้านนะคะถูกฆาตกรรมก่อนนะคะ
เหตุการณ์นี้ค่ะมีผู้ต้องหาสองคนนะคะ
หนึ่งในนั้นเป็นเยาวชนชายอายุสิบเจ็ดปีชื่อว่าหมูหยอง
ก่อนหน้านี้เขาถูกควบคุมตัวอยู่ที่สถานพินิษฐ์
แต่ว่าเกิดมีรายงานออกมาบอกว่าเขาทำท่าทีคุกคามเจ้าหน้าที่
ก็เลยจะต้องย้ายตัวหมูหยองไปอยู่ที่เรือนจำ
หลังจากนั้นนะคะหมูหยองตอนนี้มีอาการค่อนข้างเครียดค่ะ
ทำให้จะต้องนำแพทย์เข้าไปดูแลเข้าไปรักษาทางจิตอย่างใกล้ชิด
รวมทั้งต้องอยู่ในสายตาผู้คุมด้วยค่ะ
ความคืบหน้าในคดีนายสาธิตหรือว่าหมูหยองอายุ สิบเจ็ด ปี
ที่ร่วมกับพี่ชายก่อเหตุสะเทือนขวัญค่ะ
ฆ่าฝังดินนายนิรันดิ์สร้อยสูงเนินหรือน้องรัน
เป็นนุ่มหล่อชาวชายภูมินะคะและมาถูกจับกลุ่ม
ตอนนี้ถูกควบคุมตัวอยู่ที่สถานพินิษฐ์นครราชศรีมา
ก่อนที่จะย้ายไปคุมขังที่เรือนจำจังหวัดชายภูมิ
ด้วยเหตุผลที่มีพฤติกรรมก้าวร้าว
คุกคามเจ้าหน้าที่สถานพินิษฐ์จนไม่สามารถควบคุมได้
รายงานข่าวจากเรือนจำชัยภูมินะคะ
แจ้งว่าหมูหยองหนึ่งในผู้ต้องหา
ถูกย้ายมาตั้งแต่วันที่สี่พฤษภาคม
ช่วงแรกที่เข้ามาอยู่ในเรือนจำ
มีอาการเครียดอย่างเห็นได้ชัด
ด้วยความเป็นเยาวชนแม้ว่าจะเคยก่อเหตุมาขนาดไหนนะคะ
แต่พอถูกส่งตัวเข้าคุกใหญ่
ซึ่งคุกใหญ่ก็จะเต็มไปด้วยนักโทษคดีต่าง
ก็ทำให้หมูหยองน่าจะเกิดความกลัว

ตามระเบียนหลังพ้นวันแรก

ควบคุมตัวหมูหยองไปอยู่ร่วมกับนักโทษแดนปกติ
ไม่ได้เข้าไปอยู่รวมกับนักโทษคดีอุกชะกัน

แต่ว่าหมูหยองตอนนี้จนถึงวันนี้
ยังไม่ยอมพูดจาไม่สูงสิงกับใคร
ทำตัวเรียบร้อยกว่าตอนที่อยู่สถานพินิษฐ์ค่ะ

ผู้เป็นผู้อยู่ในความรับผิดชอบของสถานพินิษฐ์
เพราะว่าสารนั้นออกคำสั่งให้สถานพินิษฐ์เป็นผู้ควบคุมตัวนะคะ
แต่ในเมื่อไม่สามารถควบคุมตัวได้
ก็ขอฝากให้กรมราชธรรมเป็นผู้ดูแลเท่านั้นค่ะ
สำหรับกรณีลักษณะคล้ายกันนะคะ

ว่าจะเป็นเรื่องของเด็กหนีจากสถานพินิษฐ์

ก็จะนำเด็กกลุ่มนี้ไปฝากขังอยู่ในเรือนจำ
ส่วนจะนำตัวกลับไปเมื่อใดนะคะ
ขึ้นอยู่กับความพร้อมของสถานพินิษฐ์

กองแพทย์ก็จะติดต่อกับนักจิตวิทยาของโรงพยาบาลชัยภูมิ
เข้าไปตรวจวิเคราะห์สุขภาพของหมูหยอง
ว่าจำเป็นจะต้องให้ยาลดความเครียดหรือเปล่านะคะ
หรือว่าจะมีการปรับพฤติกรรมหรือไม่อย่างไร
ซึ่งขณะนี้เองหมูหยองต้องอยู่ในสายตาผู้คุมอย่างใกล้ชิดนะคะ
เนื่องจากผู้ต้องหาเป็นเยาวชนด้วย
แล้วก็เป็นนักฆ่าที่ก่อคดีมาอย่างโชคโชนตั้งแต่วัยเด็กด้วยค่ะ